นี่คือเครื่องดนตรีที่ผมเล่นครับ อยากถามว่าเรียกว่าอะไร
โอ้ยมันง่ายมาก เออ นะฮะ เหรอ
คือตัดมันเลยหนึ่ง สามและสี่ตัดทิ้งไป

เชื่อพี่ สมจิต ข้อนี้สามคะแนนถ้าตอบถูกนะฮะมีสิทธิ์ได้เล่นต่อนะครับ
จะใช่โหวตหรือไม่ครับ
เป่าครับ เรียกว่าโหวด

รับไปอีกหนึ่งดวงดาวนะครับ

อีกสามคะแนนเป็นหกคะแนน

น้องปาล์มถึงจะมีโอกาสได้เข้าไปลุ้นกับสาวๆนะครับ

เอาละมีคุณหนุ่งหนิงนะฮะ

นะครับแล้วก็มีน้องไวโอลิน

ไวโอลินจ๋าแนะนำตัวเองหน่อย

ค่ะ ร้านดอกไม้ร้านดอกไม้

จะพยายามให้เต็มที่ อ่านะฮะเอ่อ

ดอกอุตภิษมีสีอะไรคะ

ดอกอัญชันน่าจะเป็นสีม่วง
แดงน่า จะหอม นะสี แดงน่าจะเป็น แบบประมาณก็เหลือ เหลือ ดำ เหลือดำกับแดง

มันก็ต้องเป็นคงสีสันไว้หน่อยใช่ไหม

แต่มันเหมือนที่เกสรมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ดอกอุตภิษตอนนี้ลังเลระหว่างสี

ไม่รู้ปาล์มลังเลเหมือนพี่ไม่รู้ พี่
ดำกับแดงอะตอนเนี้ย ม่วงเรานึกไปถึงดอกอัญชันอะ ม่วงไม่ใช่เลยฮะม่วง
เพราะมันไม่น่าจะฉีกไปม่วงอะ

ดอกอุตภิษมีสีแดงใช่หรือไม่ครับ

มี สี สี

นะฮะคุณปาล์มนะฮะข้อนี้ยังไม่พลาดนะครับ

มาที่น้องเจนกันบ้างนะครับวงล้อมหาชนมาครับ

มี คุณฝันนะฮะ คุณ น้อง โก้อ่าแล้วก็น้องเอิร์ธนะฮะน้องเอิร์ธ พี่ บีมและ บิวตี้
แล้วก็มีน้องบีมและน้องบิวตี้เด็กน้อยทั้งคู่เลยนะครับ

เคยเข้าประกวดนางสาวไทยค่ะ เข้ารอบ สิบแปด คนสุดท้าย
นางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ
เป็นคนภาคเหนือค่ะ ภาคเหนือ

ช่วยน้องหน่อยมา นี่ เออเท่พี่
โอเคนะ ลงสามเหรียญแล้วมาฟังคำถามจากคุณขวัญครับ
คำถามนะคะ ถามว่านางสาวไทยปีแรกที่จัดจัดขึ้นในปีพศอะไรค่ะ
นั่นไงว่าแล้วเชียร์

ไม่เก้าเก้าก็๘๘อ่าตัดไป
สองสี่เก้าเก้าคืออีกปีหนึ่งก็ สองพันห้าร้อย ก็คือเริ่ม ศักราชใหม่แล้วนะ ใช่ เออใช่

ตอนนี้เทมาที่สอง สี่ แปด แปดในข้อสองตอบข้อนี้ไหมครับ
ตอบแล้วนะครับว่าปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เป็นปีแรกที่มีการจัดการประกวดนางสาวสยาม

แปดครับ เฉลยค่ะ ปีพศสองสี่เจ็ดเจ็ดค่ะ
ไปไกลมากเลย นะนั่นน่ะ นะ ไกลมาก ไม่คิดว่าจะ นี่ไม่รู้เหมือนกันจริง ๆยาก สามเหลี่ยมขอโทษนะเอออะ

ถ้าหนู ตอบถูกเจนตกรอบทันทีแต่ต้องไปลุ้นกับปาล์มนะฮะ

พร้อมแล้วหมุนเลย
วงล้อมหาชนของเรามีนะครับน้องแตงกวาน้องนิกกี้

แตงกวานะน้องแตงกวาดูวัยรุ่นดีนะ

ตอนนี้นะคะแตงกวาก็อยู่ที่หมอชิดค่ะ

ถ้า รถที่จะกลับอีสานบ้านคอยนี่แหละครับนะฮะ
เออ นะฮะ

เขาเป็นคน present เก่งมาก
เก่งตัวเองเก่งแต่ว่าเอาจริงเหลว

ข้อนี้ต้องพยายามตอบถูกให้ได้ก่อนนะครับ

ถ้าขึ้น บี ที เอส จากหมอชิตไปสยามเนี่ย ต้องผ่านกี่สถานีคะ

ไม่นับหมอชิดและไม่นับสยาม

อาลี่กับน้ำเป้าเดียวกันค่ะ เพราะอยู่ติดกัน ใช่อะ ห้าเหรอ

อันนี้มั่นใจว่ามีสนามเป้าเพิ่มอีกหนึ่งเป็นหก

เพราะสนามเป้าอารีมันแค่ไม่ถึงกิโล
เพราะฉะนั้นแต่สนามเป้าไปอ่าอนุสาวรีย์ชัยนะโอเคได้อยู่

ตอบไปแล้วนะครับว่าห้าสถานี
สถานี ข้อนี้ใช่หรือไม่ครับ

ห้ากับหก
เออขาดไปหนึ่งเนอะ แหม ค่ะ
เราขาดราชเทวีไป นะฮะ อ่า

แต่เมื่อกี้นี่หันไปใส่นะ

ขอบคุณพี่สมจิตครับขอบคุณนะครับ
โอกาสเป็นของปาล์มแล้วตอนนี้

พร้อมแล้วหมุนเลย
วันนี้สูสีกันมากเลยนะฮะไม่มีใครยอมใครเลยนะครับมีน้องฟูจิมานะครับมีน้องจันนะครับพี่บีแล้วก็คุณนัท

ได้แบบใกล้เคียงเรา อะคุณนัทแนะนำตัวครับ อ่าครับผม ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนัทครับ ผม
นะครับใครเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันครั้งนี้ครับ
ต้องถามว่า ผมพูดเลยนะข้อนี้ถ้า

เจนนะครับ ไม่ต้องเล่นแล้วนะฮะปาล์มเข้ารอบ
ตาลี เออ ไม่ว่าผลจะแพ้

ข้างปาล์มเสมอค่ะ โอเค ฝรั่งเศสครับข้อหนึ่ง อ่า
ทำไมเชื่อง่ายกันวะที่บอกใบ้ บอกใบ้ตรงไหนวะ ทำไมทำไมเลือก ทำไมเลือกฝรั่ง สนุกผิดก็ผิด
ไม่เลือกฝรั่งเศส ก็
จริงเหรอ นี่ไม่ไม่ได้บอกใบ้เลยใช่ไหม ใช่ ใช่

ตอบว่า ฝรั่งเศสข้อหนึ่งครับ
เลือกมาแล้วครับว่าฝรั่งเศส
ถ้าใช่เกมจบแค่นี้นะครับ

ต่อไปนะครับเป็นประเทศฝรั่งเศสนะครับ

มานี่นะฮะเพราะฉะนั้นแน่นอนนะฮะคนที่เข้าไปชิงเงินแสนในรอบของ Celebrity Pyramid

มามืดมากวันนี้ขอบคุณสองสาวนะฮะ
ขาวดำของเราน้องเจนน้องลูกกุ้ง

พี่ป๋องนะฮะน้องจ๊ะจ๋าหรือว่าพี่สมจิตดี
ดูจากดาวแล้วเนี่ยขอเป็นพี่ป๋องครับ อ่าพี่ป๋องนะครับ

วางแผนกันดีนะครับว่าข้อนี้จะใช้ดาวหรือไม่